ไปต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับนิกกี้ณฉัตรเออ
ก่อนหน้านี้มีการงอนง้อกันไปสำหรับกับสาวใบเฟิร์น
ถึงขั้นที่บอกว่าบล็อกไอจีกันไม่คุยกันแล้วด้วยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้เจอนิกกี้ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากที่ใบเฟิร์นเนี่ยปลดบล็อกแล้วปลดล็อกไปแล้วนะคะ
เพราะว่าอยากจะแบบดูเชิงก่อน
แต่เมื่อวานนี้คุณพี่สื่อไปถึงกองถ่ายก็ยุซะหน่อยดีกว่า
ยังไม่พอส่งข้อความไปง้อแล้วก็ขอโทษฝ่ายหญิงต่อหน้าพี่สื่อมวลชนด้วยค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของน้องก้อยอรัชพรเจ้าตัวฝากบอกชาวเน็ตที่เข้ามาต่อว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่านิกกี้เนี่ยจะตามจีบน้องก้อยใช่ไหม
เข้ามาต่อว่านิกกี้เสียหายแล้วก็บอกว่าให้ก้อยหนีไป
อย่าเพิ่งด่ากันนะใจเย็นๆฟังนิกกี้ก่อนค่ะ โน่พันกร นี่นะนี่นะ อ่านี่นะ อ่าโอเค อ่า เรียบร้อย ติ๊ง ส่งข้อความไปหาด้วยงอนะจ๊ะ งอนนะจ๊ะ อีโมจินะ อะไรหัวใจ I for you แล้วนะ หายงอนนะจ๊ะอ่าโอเค งอนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวให้ดูแค่นี้เพราะก่อนหน้านี้คุยคุยกันอยู่ อะโชว์ก่อนนะ
ผมบอกแล้วผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้โกรธเขา แต่หลายคนก็ไปเม้นว่าที่เขางอนเราเพราะว่าเออเราไปจีบสาวคนอื่นหรือเปล่า ก็นี่ไงใน เฟซบุ๊ก เนี่ยคนชอบมาว่าผมไง เปิ้ลหนีไปมั่งคนนู้น ยังไง
หนีไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยจีบก็คือเป็นเพื่อนกันนานแล้ว
ครับผมเพราะว่าผมกับน้องนี่เจอกันบ่อยมาก
เพราะเขาเป็นคนเขียนบทเขาเป็นครูไง
เนี่ยเนี่ยของใบเฟิร์นไม่รู้นะ
ถ้าอีกห้าปีสวยขึ้นก็ค่อยว่ากันแล้วกัน
แต่ว่าเรื่องของก้อยเนี่ยฝ่ายชายก็ยังตอบกั๊กแบบนี้
พี่สื่ออย่างพวกเราไม่ละความพยายามค่ะ
ถามต่อเลยละกันถามก้อยบ้างดีกว่าก้อยอรัชพรทั้งคู่เขามาเข้าฉากละครร่วมกันพอดีค่ะ
ว่าสรุปแล้วตอนนี้สถานะกับหนุ่มนิกกี้ยังไงกันแน่ไปฟังชัดๆจากก้อยอรัชพรจ้า
ยังโสดยังโสดใจเย็นบอกเลยว่ามีแฟนเดี๋ยวพอ
ถ้ามีคนคุยเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องให้เกียรติ
แต่นะวันนี้ยังไม่มีแฟนค่ะใช่ค่ะ

คนคุยให้เกียรติคนคุยค่ะ

เอาเป็นว่าก็ให้เกียรติคนคุยก็มีคนคุยแหละแต่ยังไม่มีแฟน

ไงให้เกียรติคนคุย อ๋อ โอเค